เปลี่ยนอารมณ์กันมาที่เจ้าพ่อเพลงรักกันบ้างดีกว่า

เตรียมจะเปิดคอนเสิร์ตใหญ่นะครบห้าสิบปี
ครั้งที่สองในวันที่ สี่ถึงห้า สิงหาคมนี้
คอนเซ็ปต์เขาเชื่อมโยงมาจากปีที่แล้วค่ะ

ว่าอย่างนี้เอามาบอกเล่าว่าทุกปัญหาตอนนั้นที่เขาผ่านมาได้เป็นยังไง
อันนั้นไม่ใช่ของเขาแต่ของเขาเนี่ยอีกอันหนึ่ง
ฟังพี่บอยตกลงว่าอันไหนกันแน่ค่ะงง

แฟนๆมาถามผม ผมก็เลยบอกว่า มัน

กำลังกำลังจะเจ๊งเจอวิกฤต

พี่ชายพี่เขย

Production ใหญ่เต็มที่เหมือนเดิมนะครับ
เพียงแต่ว่าเราย่อฮอลลงมา
เราจะห่อหุ้มไปด้วยเยื่อบุหัวใจของผม

แล้วก็หุ้มทั้งห่อเลย
ถามตรงพี่ทำคอนเสิร์ตได้กำไรบ้างไหมคะ?

พูดตรงๆฉลองครบรอบห้าสิบปีเราก็เราก็เอาเต็มที่
เอาจริงพูดไปพี่บอยนึกภาพไม่ออกหรอก

ปล่อยมุกประชันเจ้าพ่อเดี่ยวไมโครโฟนนะคะ

จริงเห็นว่าอยากจะคิดชวนพี่บอยอีกบอยนึงด้วยเหมือนกัน

ตอนนี้พี่บอยเหมือนหลงเสน่ห์เพลงแรปมากเลย
ชอบมากพี่ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะชอบมาตั้ง

เห็นพี่บอยเขาเงียบเขาก็มุกเพียบเหมือนกันนะคะ

เหลือแค่พันกว่าใบเท่านั้นเองจะจัดไว้นะคุณ
มีสองรอบแปดพันที่นั่งเอาไปดูกันให้ครบ
จะได้รู้ว่าความสนุกเต็มอิ่มมันเป็นยังไงนะจ๊ะ